ไปที่มุกดาหารกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ก็ไปเจอเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาเอือมระอาแล้วก็หวัดกลัวด้วยค่ะ
ผู้ชายคนนึงนะคะอายุห้าสิบเดินเปลือย
เปลือยแล้วก็อารวาสเลยค่ะเจอรถก็ทุบนะคะ
เจอร้านเอาทีวีจอ แอล อี ดี ก็เอาของเขาลงมาทุ่ม
ชาวบ้านเขาก็เลยช่วยกันจับส่งตำรวจเลยค่ะ
ชาวบ้านกับตำรวจสพดงเย็นจังหวัดมุกดาหาร
เขาสกัดจับมานะคะผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบปีแล้วนำตัวมาที่สภ.ดงเย็นสอบสวน
แต่สอบสวนยังไงก็คุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยที่ต้องโดนจับแบบนี้เพราะว่าทำลายข้าวของของคนอื่น

เขาก็แจ้งความให้ช่วยจับกลุ่ม
ตั้งแต่ตีสามถึงเจ็ดโมงเช้า
เดินเปลือยกายไม่สวมอะไรไปตามถนนชายางกูลมุกดาหารนิคมคำสร้อย
ช่วงบ้านดงมันที่อำเภอเมืองนะคะตอนตอนที่เดินไปเนี่ยเจอรถมาเนี่ยเส้นนี้เจอรถมาก็เอาหินขว้างใส่ มันน่ากลัวขนาดไหนนะเอาหินหินขว้างใส่
ก็เอาของไปทุบกระจกร้านเขาแตก
ผ่านร้านวัสดุก่อสร้างก็ทุบทำลายสัญญาณไฟเตือนริมถนน
คือสร้างความเสียหายเบี้ยบ้ายรายทางไปหมดเลยนะคะ
ออกจากจุดนี้ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งบ้านโนนสวรรค์
ก็ไปทุบเครื่องครัวของชาวบ้านนะคะ
ครกหม้อนึ่งเจอรถยนต์ก็เอามือทุบกระจก
เนี่ยค่ะ ครับ เนี่ยทำของเขาพังหมดเลย
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบนะแต่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันรายทางนะคะ
ทุบกระจกรถยังไม่ทันแตกโดนจับได้ก่อนนะคะ
ผู้ชายคนนี้ลักษณะเหมือนมีอาการทางประสาท

แต่ว่าตอนนี้อยู่ในการดูแลของตำรวจแล้วนะคะ
เขาบอกคุยกันเบื้องต้นก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดี
เพราะว่าพูดจาวกวนตอบไม่ได้ว่าตัวเองมาจากไหน
แต่อ่านหนังสือได้อ่านภาษาไทยออก
ตำรวจตอนนี้พยายามติดตามหาญาตินะคะ
หรือใครที่รู้จักมารับตัวต่อไป
แล้วก็ใครที่เสียหายโอ้โหนี่ดูจอทีวี

คนเสียหายจากผู้ชายคนนี้นะคะ
แนะนำให้ไปแจ้งความที่สภ.เมืองมุกดาหารนะคะผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปีค่ะ เดินเปลือยกายแล้วก็ทำลายข้าวของ
ระหว่างทางที่เขาเดินผ่านไปทุกอย่างเลยค่ะ